มีเรื่องต้องคุยอีกแล้วนะครับมีเรื่องต้องคุยอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับ
หมูสับ หมูสับหรือว่าอาหารอย่างอื่นก็ได้ นะครับ อืม อืม
ไก่สับไก่บดหรือว่าเนื้อสับเนื้อบดที่ซื้อ
คุณผู้ชมครับต้องล้างป่ะ
ถ้าเป็นไก่ชิ้นเนื้อชิ้น นะครับก่อนจะเอามาทำอาหารเราล้างใช่ไหม ค่ะ
นี่ชาวเน็ตเขาถกเถียงกันมาสองสามวันแล้วนะ

ต้องล้างไหมครับ ต้องล้างไหมครับแม่บ้านพ่อ บ้าน อา

นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะมีผู้ใช้เฟซบุ๊กนะครับ
เขามาโพสต์แล้วก็ระบุข้อความว่า
หมูสับถ้าสับเองก็สบายหน่อยแต่ถ้าซื้อมามั่นใจได้อย่างไรว่ามันสะอาด
บ้านนี้จึงล้างหมูสับทุกครั้งครับเป็นเรื่องครับเป็นเรื่องที่ถกเถียงกัน
หลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปชาวเน็ตเสียงแตกฮะ

เนื้อสัตว์มันกระจายแบคทีเรียเอาไปคลุกนะฮะหรือเอาไปทำอาหารเนี่ยสุก
สุกก็พอบางคนก็บอกว่าล้างเถอะค่ะ
จากใจคนเคยทำโรงงานหมูโอ้โหเนี่ยฮะ
คงจะเห็นภาพอะไรมา บางคนก็บอกว่าล้างเหมือนกัน ค่ะ
ก็จะได้หมูฝอยแตกแต่สบายใจนะครับ
ล้างไม่ล้างครับคุณผู้ชมฮะ ล้างไม่ล้างครับ ค่ะ
ก่อนจะดูข้อความนะครับเอาอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ก่อนนะครับ
อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
โพสต์เฟซบุ๊คให้ความเห็นบอกว่า
ถ้าไม่จำเป็นจริงไม่สกปรกจริงก็ไม่ต้องเอาเนื้อสัตว์มาล้าง
สามารถนำไปประกอบอาหารได้เพียงแต่ต้องทำให้สุก
ด้วยความร้อนที่มากเพียงพอนานเพียงพอให้มั่นใจว่าฆ่าเชื้อโรคแล้วดอม
ก็คือจะต้มหรือจะผัดนี่แหละก็ได้
นั่นแหละครับส่วนเหตุผลที่ไม่ต้องล้างนะครับ
เพราะการล้างเนื้อสัตว์อาจทำให้เชื้อโรคเชื้อจุลินทรีย์ที่ปนเปื้อนอยู่บนเนื้อสัตว์
แพร่กระจายเปื้อนอุปกรณ์ทำครัว เปื้อนมือเรา แล้วก็ไปเปื้อนโดนอาหารอย่างอื่น อ๋อ ค่ะ
ซึ่งเมื่อเรากินเชื้อโรคเข้าไปก็อาจจะเกิดอันตรายได้อาจจะจุดๆได้ นะครับ ครับ
ซึ่งถ้าไม่ได้เป็นนะฮะเนื้อสัตว์ที่ซื้อมาจากแหล่งที่เราแบบไม่มั่นใจหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ
คืออาจารย์บอกว่าถ้าคุณอยากสบายใจใช้น้ำร้อนก็ได้นะ
ใช้น้ำร้อนลาดลงบนเนื้อสัตว์นะครับนี่กรณีที่ไม่สบายใจนะนะฮะ
แล้วเทน้ำออกนะครับแต่ถ้าเป็นเนื้อสัตว์ที่ซื้อจากแหล่งที่มันถูกสุข
อนามัยก็ไม่ต้องล้างอาจารย์ย้ำแบบนี้นะฮะ

คือก็มีทั้งสองแบบความจริงเรื่องนี้เราน่าทำโพลเนาะ
เราก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันเป็นยังไงเนาะ
นี่คุณผู้ชมส่งมาบอกว่าคือมีทั้งบางคนบอกว่า นะฮะ
ถ้าเกิดเป็นหมูบดใส่กระชอนแล้วล้าง
บางคนก็บอกว่าเชฟต่างประเทศแนะนำว่าไม่ล้าง
แต่ที่นี่ประเทศไทยจ้ะ แบบนี้ก็มีด้วยเหมือนกัน เออ
มีคนนี้แก้ปัญหาที่ต้นเหตุ ยังไง

เอาโทรศัพท์มาเม้นตอบเม้นตอบหน่อย
ล้างค่ะจากใจคนที่เคยขายหมูสด

นี่แหละครับคุณผู้ชมยังไงก็ตามนะครับ